อบตมหาสนุกสัปดาห์นี้เตรียมขำกลิ้ง

เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลวันสงกรานต์
พบกับมุกฮาของเหล่าบรรดาแขกรับเชิญแบบนี้

ถึงจะเป็นบ้านนอกแต่ก็ไม่มีฝุ่น
ถนนหนทางนี่มีแต่ขี้ควายครับ
หรือจะเป็นมุกเจ็บตัวแบบนี้

ห้ามพลาดวันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็น
และมาสนุกสนานกันอีกครั้งวันอังคารบ่ายสามโมง
รับรองฮากระจาย

เฮีย I'm so hot
เข้าใจไหม?